ข่าวของน้องเมรัชนกอินทนนท์นะครับ
หลังจากที่สูญเสียคุณแม่ไปเจ้าตัวก็ถอนตัวจากสองรายการใหญ่ครับ
หลังจากที่น้องเมรัชนกนักกีฬาแบตมินตันเนี่ยสูญเสียคุณแม่คำผันสุวรรณสาราครับ
เมื่อวันที่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา จากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
สาเหตุเนื่องจากมีอาการหลอดเลือดหัวใจตีบ
เมย์อยู่ในสภาพช่วงจิตใจที่ย่ำแย่กินอะไรไม่ค่อยได้ก็ต้องใช้เวลา
แล้วก็ได้บอกกับโค้ชที่บ้านทองหยอดว่าจะต่อสู้เพื่อแม่
โดยเวลานี้ยังกักตัวอยู่เพราะว่านั่งทานข้าวกับคุณพ่อที่ติด
โควิดแต่ว่าล่าสุดเนี่ย ผลตรวจออกมาเมื่อวานนี้ก็ไม่พบ
เชื้อโควิดนะครับนอกจากนั้นทางโค้ชเป้พัฒพลเงินศรีศุกร์
โค้ชของ น้องเมย์ได้ทำเรื่องแจ้งไปยังสมาคมกีฬาแบด
ตันแห่งประเทศไทยขอถอนตัวจากทีมชาติไทยนะครับใน
ชุดทีมผสมชิงแชมป์โลกหรือว่าสุธีรมานครับ ยี่สิบหก กันยาย
นถึงสามตุลาคมที่ฟินแลนด์รวมถึงอูเบอร์คัพนะครับวันที่
เก้าถึงสิบเจ็ด ตุลาคมที่เดนมาร์กส่วนรายการอาชีพรายการ
ต่างก็ต้องรอมี ค่อยสลับวางแผนโปรแกรมในการฝึก
ซ้อมสำหรับกำหนดการสวดพระอภิษฐรรมแล้วก็ชาปน
กิจของคุณแม่คำผันเบื้องต้นจะเก็บศพไว้ประมาณหนึ่ง
เดือนที่วัดเทพศิรินแล้วก็วันเวลาที่แน่นอนจะแจ้งให้
ทราบภายหลังนะครับ ส่วนคณะนักกีฬาเทควันโดทีมชาติ
ไทยชุดโอลิมปิกเกมส์นำโดยน้องเทนนิสพาณิพักษ
วงพัฒนกิจกับจูเนียรามนรงเสวกวิหารีก็
ได้ไปบริจาคเข้ากล่องน้ำดื่มแล้วก็ชุด พี พี อี ให้
กับบุคลากรด่านหน้าและก็ชาวชุมชนข้างโรงพยาบาล
ภูมิพลนะครับแล้วก็โรงพยาบาลเพชรเวศ ที่รับผล
กระทบจากโควิดสิบเก้านอกจากนั้นน้องเทนนิสก็ยัง
ไปบริจาคเลือดที่กองบริการโลหิตโรงพยาบาล
ภูมิพลสื่อเป็นครั้งแรกในชีวิตที่น้องเทนนิสได้
บริจาคเลือดโดยทั้งคู่เชิญชวนให้คนไทยมาร่วมในการ